มาเรื่องนี้หน่อยท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะเหลือเกิน

ทางไลน์ที่หน้าจอก็มีทางเพจเฟซบุ๊คของเราไทยรัฐนิวโชว์ก็มี
โดยเฉพาะเรื่องการเอารายได้จากปีหกสอง
เอามาคิดแล้วก็ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ของเราชนะในช่วงเวลานี้
ฐานภาษีจากปีหกสองบางคนบอกว่าก็ตอนนั้นฉันยังไม่เดือดร้อน
ฉันเพิ่งเดือดร้อนปีหกสามปีหกสี่นะ
เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าเกณฑ์ไม่ผ่านสำหรับกลุ่มที่สอง

ใช่ค่ะมาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะสำหรับโครงการเราชนะ
ใครที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะคะ

กลุ่มแรกค่ะวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน
วันนี้เป็นวันแรกที่ท่านจะได้รับเงินจากโครงการนี้
ก็ปรากฏว่าช่วงบ่ายธนาคารกรุงไทยแจ้งมาบอกว่า
ปิดปรับปรุงระบบการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะ
สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐชั่วคราว

ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือคนที่เคยได้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่ง
กลุ่มนี้จะใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเป๋าตังค์นะคะ
คือเงินจะโอนเข้าสิบแปดกุมภาพันธ์ สองพัน บาทก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทยอยโอนทุกวันพฤหัสบดี

ปรากฏว่าเกณฑ์เดิมที่เขาบอกว่า
คือให้สิทธิ์กับคนกลุ่มสองเนี่ย
ก็คือรายได้ต้องไม่เกินสามแสนบาทต่อปี
ณฐานภาษีปีหกสองประเด็นนี้แหละค่ะ
หลายคนที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ย
ก็เลยพบปัญหาบอกว่าเข้าไปเช็คแล้ว
ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าข้อมูลในระบบเนี่ย
ขึ้นว่าเป็นผู้มีรายได้เกิน สามแสน บาท
ซึ่งบางคนบอกว่ามันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริง
เพราะข้อมูลที่บอกว่ามีรายได้เกินสามแสนบาท

บางคนบอกว่าปีหกสองก็ยังไม่ตกงาน

เพราะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นจากเศรษฐกิจ
จากโรคระบาดโควิดสิบเก้าเนี่ยมันเกิดขึ้นปี

นางสาวกุลยาตันติเตมิตร

ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

คือท่านบอกว่าเกณฑ์ผู้ได้สิทธิ์ของโครงการ
เราชนะที่ระบุว่าต้องไม่เป็นผู้
มีเงินได้พึงประเมินเกินสามแสนบาท

ก็เนื่องจากฐานข้อมูลภาษีของปีหกสามเนี่ย
ตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นแบบ

เพราะฉะนั้นถ้าจะไปเอาฐานปีหกสามเนี่ย

แต่คนที่ไม่ผ่านสิทธิ์ก็บอกโอ้โห

ก็เดี๋ยวรอฟังว่าเขาจะมีการแก้ไขผ่อนปลนอะไรยังไงไหม

เขาบอกว่าประเด็นนี้เขาจะมีการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ด้วยนะคะ

บัตรนี้เป็นต้นไปจนถึง

ก็เผื่อทางกระทรวงการคลังเขาจะ

ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับความคืบหน้าโครงการมาตรการ สามสิบสาม เรารักกันค่ะ
มสามสามเรารักกัน ผู้ที่ยังทำงานอยู่นะอยู่ในระบบประกันสังคมยังไม่ตกงาน ใช่
เราทราบข่าวมาแล้วล่ะว่าตกลงเดี๋ยวเขาให้ใช่ไหมนายกลุงตู่บอกอ้าวดูแลกันเรารักกันให้ทุกกลุ่ม
สามเรารักกันก็ให้วันนี้หลักเกณฑ์ต่างเนี่ยออกมาแล้ว
ใช่นี่ค่ะท่านนี้นะคะเปิดเผยเลยค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า
หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาประชาชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมสามสิบสามหรือว่ามาตราสามสิบสาม
ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะว่าท่านจะได้อะไรยังไงนะคะ
คนที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน สี่พัน บาทจากรัฐบาลในโครงการนี้นะให้ สี่พัน ค่ะ
นะถ้าถ้าเราชนะเนี่ยให้เจ็ดพัน มสามสามเรารักกันเนี่ยให้สี่พัน ให้เจ็ดพัน ให้สี่พันเขาเคาะมาแล้ว
เขาบอกว่ามีคนที่เข้าเกณฑ์ก็คือ เก้าล้านสอง
วิธีการก็คือจะแบ่งจ่ายรายสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเหมือนกันนะคะ
สำหรับไทม์ไลน์ของโครงการคุณผู้ชมดูตามเราไปเลยนะคะ ครับ
กุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจากนั้นก็จะออกเป็นมติออกมานะคะ
วันที่หนึ่งถึงเจ็ดมีนาคมค่ะจะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ
หลังจากนั้น แปดถึงสิบสี่ มีนาคมจะให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เนี่ยยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
มีนาคมถึงห้าเมษายนจะเริ่มจ่ายเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ
แล้วก็เหมือนกันกับทุกโครงการคือสิทธิ์ของท่านจะสามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม

แต่คุณต้องมีเงินฝากไม่เกินห้าแสนบาท ไม่เกินห้าแสนบาท
ส่วนท่านที่อยู่ในกลุ่มของเราชนะเนี่ยเดี๋ยวท่านรอทบทวนสิทธิ์
ถ้าท่านคิดว่าเอ้าไปใช้เกณฑ์ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับหรือไม่ปรับอะไรยังไง
นะครับทุกผู้ชมครับวันนี้เราชนะที่มีเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังค์แล้วก็ไปใช้จ่ายไปซื้อของอะไรกันได้เนี่ย
ปรากฏว่าช่วงเที่ยงเนี่ยระบบมันล่มอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ทางโคราชนครราชศรีมานะครับในพื้นที่ตัวเมืองนะฮะ
ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่เล็กน้อยเพราะว่าพี่ป้าน้าอาที่เงินเข้าแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านก็มาซื้อของกันนะฮะพอซื้อของแล้วปรากฏว่าระบบธนาคารกรุงไทยล่มนะครับ
ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้นะฮะ ทีนี้ตอนจ่ายเงินทีนี้ก็เลยต้องจ่ายเป็นเงินสดแทน อ่า ค่ะใช่ค่ะ แบบนี้มันก็เสียความรู้สึกสิคะ ใช่คือแบบว่าเออว่าเข้าวัน
ว่าโอเคเข้าแล้ว ทุกคนสามารถใช้ได้เลยอย่างนี้มาแล้วมันไม่เข้าว่าระบบล้ม ใช่ใช่พอเราไปจ่ายบอกว่าระบบล้มเข้ามันไม่เข้า ก็จ่ายเงินสดค่ะทีนี้แกคะก็ทำให้ระบบให้มันแน่นอนเลยค่ะ นะฝากไปให้มันแน่นอน อันนี้เรามาเลือกของเสร็จปุ๊บพอ อ่าแล้วทำไง
ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เก็บไว้ใช้ภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมได้ เดี๋ยวเขาทยอยโอนให้ ใช่ค่ะ